การประชุมคอรมอสัญจรในครั้งนี้นะครับ
ใช้สถานที่ที่พิจิตรและนครสวรรค์
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยลงแล้ว

เหมือนกับทุกที่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เดินทางไปประชุมคอรมอสัญจรนะครับ

พลเอกประยุทธ์ได้พบปะกับชาวนาที่นครสวรรค์ด้วย

ติดตามจากรายงานครับ ก่อนการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดนครสวรรค์เช้าวันนี้ นายกรัฐมนตรีเขาก็ถือฤกษ์ยามงามดี แวะไปกราบนมัส
นทนาธรรมกับหลวงปู่ลีตานังกโรเจ้าอาวาสวัดหัวตลุกวนาราม หรือที่ชาวนครสวรรค์เรียกกันติดปากว่าวัดป่าหัวตลุกค่ะ แถมยังทำตัวเป็นลูกศิษย์ที่น่ารัก
นวดแข้งนวดขาให้หลวงปู่แบบนี้
จนท่านให้พระโฆษสิงห์หลวงปู่ลีตานังกโร
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาเป็นของขลังติดตัวกลับไปด้วยล่ะค่ะ
และหลังจากประชุมผ่านความเห็นชอบโครงการสำคัญ

ประชาชนที่บริษัทแกล่งกล้า

การพัฒนาพันธุ์ข้าวกับชาวนาอย่างเป็นกันเองแบบนี้แหละค่ะ
ข้าวค่าแกงต้องได้ราคา
แล้วที่ต้นทุนมันหมดอะค่าต้นทุนการผลิตเนี่ย
ถ้ามันไม่ต่างกับราคาขายนะมันมีปัญหาหมดอะ

ผลการเกษตรมันดีขึ้นอะไร

การตลาดก็คือเราต้องปลูกอะไรก็ตาม
ข้าวหอมมันจะผลิตเท่าไหร่หอมมะลิเท่าไหร่
หลังพบปะกับชาวนาเสร็จสิ้น
ก็ควงแขนคณะรัฐมนตรี
ขึ้นนั่งบนรถไถพ่วงสาลี
ชมทุ่งนาแปลงข้าวกว่า สองพัน ไร่
และช่วงจังหวะหนึ่งนายกรัฐมนตรี
ก็หันมาบอกกับผู้สื่อข่าวที่ติดตามว่า
ขอให้เห็นอกเห็นใจชาวนาบ้างเถอะค่ะ

เพราะจะทำให้พวกชาวนาไม่มีความสุข
แล้วเธอสงสารไหมทำไมคนทำนามันเขาจนทำไม ขัดแย้งกันเข้าไปสิ เรียกว่าครม.สัญจรรอบนี้

จะได้รับกำลังใจล้นหลามจากประชาชน
เพราะตั้งแต่วันแรกที่มาลงพื้นที่

นายกเขาก็ยิ้มแก้มปิ
ไม่รู้ดีใจกับมิตรภาพที่ชาวบ้าน
ทั้งจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์มอบให้
หรือเพราะมาลงพื้นที่รอบนี้
มีกลุ่มคนมากหน้าหลายตามาพบปะพูดคุย
ซึ่งก่อนจะเดินทางกลับนายกรัฐมนตรี
ถึงกับเอ่ยปากพูดกับผู้สื่อข่าวว่า
มีความสุขมากกับทริปสัญจรรอบนี้
แต่ที่ทำเอาประชาชนมีความสุขไม่แพ้ตัวนายกประยุทธ์
ไม่ว่าจะไปสัญจรที่ไหนต่อไหน
ก็ทะเบียนรถของนายกเนี่ยแหละค่ะ

ก็มีขอเลขขอหวยมาแชะแชะแชะรูปเอาไปเสี่ยงทาย
บ่อยจนนายกต้องเอ่ยปากบอกว่า
ถ้าไม่ถูกแล้วก็อย่ามาบ่นกัน
เพราะไม่เคยไม่เคยคิดจะใบ้หวยให้ใครๆนะจ๊ะ สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐที